ซึ่งเป็นตลาดยิ่งใหญ่ของจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ที่มาที่นี่ใบตองไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน

ดิวนะ
เป็นสายกินอยู่แล้ว ชอบกินพวกขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยไหม เอาใช่สายกิน อะเลิศแต่ต้องเผ็ดนะขนม
กินไม่เผ็ดรสจัดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกินแล้ว

เพราะว่าวันนี้จะพาลิตาและคุณผู้ชม

แล้วเขาทำเส้นสดแบบที่ชอบเลย

นอกจากร้านสมชายขนมจีนปักใต้
ที่อยู่คู่กับตลาดรังสิตมาเกือบสามสิบปี

ได้วันละเป็นร้อยโลเลยทีเดียว
แต่เขาทำยังไงถึงขายได้ดีขนาดนี้เนี่ย
ต้องตามน้องใบตองไปดูกันครับ
โน่ร้านโน้น โอ้สวัสดีค่ะ อะไร สวัสดีคุณพ่อค่ะ สวัสดีครับผม พ่อมีน้ำยา

น้ำยา น้ำยาใต้ครับผม อันนี้เป็นกะทิกรุงเทพฮะอันนี้เนี่ยน้ำยาป่า แนะนำอันนี้อะไรคะพ่อ

อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอะ อันนี้อันนี้
จะเป็นแกงไตปลาครับผม เผ็ดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นน้ำ แบบจัดจ้านหน่อย
เงี้ยวนะ อันนี้ อันนี้ลำแต๊ะเจ้า น้ำ พ่อมีทุกภาคเลยนะ

ราคาเท่ากันนะตอนนี้ขายหน้าร้าน

แล้วพ่อวันหนึ่งขายแบบเส้นขนมจีนอย่างนี้ได้

มาอะไร พอเราทำเองเนี่ยเหมือนกับเอาใจลูกค้า
อยากให้ลูกค้าได้ทานของสด

ไอ้นี่เหรอเกมจะทำน้ำยาปูอะทำให้ดูเดี๋ยว
แล้วที่เขาบอกว่ามาที่นี่
แล้วต้องกินเป็นของดีของเด่นของที่นี้คือน้ำยาอะไร
สาวน้ำสิ สาวน้ำสาวน้ำ อ่าสาวน้ำอยู่ตรงนี้

โอเคพ่อทำให้ดูเลยได้ไหมจ๊ะ ทำเลยนะ
โอเคจ้า พ่อทำเถอะหนูขี้เกียจฟังเพื่อนแล้ว
อันนี้สับปะรด ขิง แล้วก็เป็นพริก อ่าสับปะรด อ่าขิงจ้ะพ่อจ๋า
แล้วก็กระเทียมใส่กุ้งแห้งแล้ว ก็น้ำตาลแล้วแต่ ชอบตอนแรก ตักช้อน หนึ่งนะ
ไอ้กะทินี่เรากะทิสด แล้วก็ราด โอเค
ตอนแรกพ่อตักเต็มนะพัดลมปิว เอาออกหมดแล้ว
งั้นขอรับมา ชิมเลย สุดยอด
ใจเห็นใจทักเงินทองไหลมาเทมา
ไม่ได้ให้พรอะมาฉันถือ

ฉันเห็นพ่อบีบมะนาวก็คือได้มาก อาม พ่อ

อะอะเลยค่ะอืมไปสิไปสิ
แล้วเดี๋ยวเธอจะพูดคำเดียวกับฉันว่าเออสับปะรด
พ่ออร่อย พ่อซื้อสับปะรดร้านไหน

คือของพ่ออะดีตั้งแต่เส้นแหละเพราะว่าเส้นเขาสด
แล้วเส้นเขาจะไม่มีกลิ่นเหมือนหมักดอง
สองก็คือกะทิพ่อเขาว่ามันไม่ข้นจนเกินไป คือมันมี
ความมันมันเค็มๆ แล้วแล้วสับปะรดหวานฉ่ำ ดี ถูกกุ้งแห้งพ่อดี คือกุ้งแห้งเขาอะมันไม่เหม็นเค็มมันป่นมาแล้วแบบไม่ทำให้เราต้องอายเธอเข้าใจไหมเขารวมมาแบบเฮ้ยจ้าว่ะ แต่ทีนี้อยากรู้เมื่อกี้พ่อบอก
กะทิเพราะว่าจะทำน้ำยา โอเคงั้นเราตามหาเคล็ดลับความอร่อยน้ำยาปูของพ่อ ทำน้ำยาปู เริ่มอันนี้เราใช้ส่วนไหนของกะทิดี อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นหัวกะทินะขั้นต่อไปเราก็จะเอาเครื่องแกงที่เราที่เราทำเองฮะอันนี้เราก็ใส่ไป ให้ได้สูตรของ ค่ะ
มันเนื้อปูลงไป ใส่เนื้อปูลงไปเพิ่มความข้นของน้ำใช่ไหมพ่อเออ มันไม่ข้นนะไม่ข้นเราใส่หมดเลย อ่า นี่ คนป่าดิ เพิ่มน้ำตาลสักนิดก็ได้เพิ่มน้ำตาลให้รสชาติมันกลมกลม แล้วต้องใส่น้ำปลาใส่อะไรไหมอะพ่อ ค่ะก็คือปรุงรส น้ำตาล ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำยาปูก็คือใส่เนื้อปูแล้วถ้าเกิดเป็นปลาเรา น้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง ครับผม น้ำปลา

ปลาน้ำดอกไม้ ปลาน้ำดอกไม้เนื้อมันจะขาวแล้วมันฟู มันไม่ขาวด้วย อ๋อทำไมต้องปลาน้ำดอกไม้อะพ่อ อ๋อ ค่ะ

เคล็ดลับความอร่อยก็คือน้ำยาที่พ่อทำสดวันต่อวัน
สิ่งสำคัญกว่านั้นอร่อยที่เส้นที่เราชิมกันไป เส้นก็ ต้องเป็นเส้นสดทำวันต่อวันเพราะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำ เส้นสดกันบ้างดี กว่า ใช่เส้น เส้นสดอะ ใช่ เส้นสดเนี่ยต้นทุนมันก็จะมันก็จะเยอะ กว่าที่เราไปสูงกว่า

คือน้องเจก็คือดูแลเรื่องการทำเส้น น้องเจเป็นคนแบบควบคุมหมดเลยไหม ใช่ค่ะ อ่า
แรกๆอะค่ะทางร้านเราจะไม่มีเส้นสด ใช่ใช่ค่ะแล้วคือพอคราวนี้เจเรียนจบมา ค่ะ สมัยก่อน
ก็รู้สึกว่าพอเรามาขายได้ปีสองปีค่ะรู้สึกว่าร้านเราอะมันต้องพัฒนาแล้วก็ไปต่อได้อีก อืม
แล้วเส้นสดอะดีกว่าเส้นหมักยังไง ก็คือเราทำสดๆใหม่ๆเลย แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดเลย ก็คือไม่ใส่สารกันบูดแล้วมันก็จะทำให้ร้านเราเป็นเอกลักษณ์ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ทำไมเราต้องทำสดถึงหน้าร้านขนาดนี้มันสดไปไหมคะ ลูกค้าจะได้เห็นเลยไงคะว่าเราสดจริง สดจริงของดีจริง
งั้นเริ่มเลยคือก่อนที่จะมาทำเส้นหน้าร้านเราต้องมีการทำแป้งมาก่อนไหม

ซึ่งการเตรียมแป้งสำหรับทำเส้นขนมจีนก็จะเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้านนะครับโดยใช้แป้งสูตรเฉพาะของการทำเส้นขนมจีน
นำมานึ่งให้เนื้อแป้งอ่อนตัวลงแล้วก็นำไปตีค่อยๆผสมน้ำทีละนิดๆซึ่งจะต้องจับเวลาให้เป๊ะเราก็จะได้แป้งที่ข้นพอดีสำหรับการนำมาทำเส้นสดแล้วล่ะครับ
ใช่ก็จะดูดแล้วก็ปื้ดจากตรงนี้มา อ๋อแล้วให้น้ำมันก็จะวนเมื่อกี้
ใช่ค่ะ อุ้ยหรอ ปิดเลยค่ะ อะคุณพ่อปิด พอได้ก็ช้อน
ล้างน้ำ

ค่ะแล้วเราก็จะต้องมาจับเส้นจากตรงนี้ให้ออกมาเป็นแบบข้างหน้าอย่างนี้หรอ ใช่ค่ะ

ทำแบบที่ร้านเราไม่เหมือนใคร ค่ะ

วนหนึ่งวนสองอะสองวน
ถ้าเรา ชำนาญเราจะรู้ว่าเส้นอะเนี่ยมันจะ เท่าเก้าเท่า รอบ แต่เอาจริงๆ
เมื่อกี้ที่สาวขึ้นมามันยังไม่มีเส้นขาดลงมาเลย
แล้วใสมาก อืม ใสด้วยจะต้องใส

พี่สองคนอยากจะลองว่าจะจับเส้นได้ไหม

ใช่ค่ะ รีดรีดมา

ให้กำลังใจของทีมงานมากกว่า
ขึ้นมารูดน้องเบา

ให้รู้สึกว่าก้อนสวยๆอะค่ะ

เธอฉันว่าไม่ได้ขออีกทีได้ไหมคะ
เอางี้เรามาซื้อกิน

อันนี้คือขนมจีนน้ำยากะทิภาคกลาง

ถูกต้องส่วนของลิตาก็จะเป็นน้ำยาใต้นะคะ

เออพ่อผักตรงนี้ก็คือกินไม่อั้นเลยเหรอคะ?

ดูเส้นสิ จริง อืม เส้นดีมาก

เป็นไงเธอ อืม ชอบ

อย่างน้ำยาใต้มันจะได้ความข้น

แม่ เลิศ
อร่อย ร่อยแรงอะพ่อ

แม่ฟินกันไปเลยนะครับ

เส้นทางชีวิตของพ่อสมชาย

เรียกว่ายาวไม่แพ้เส้นขนมจีนเลยล่ะครับ
งั้นเราไปคุยกับพ่อสมชาย

คุณพ่อมาเปิดร้านขนมจีน

เพราะเราความรู้มันไม่มากใช่ไหมครับผม

ชีวิตสงสัยมันจะต้องเป็นแบบนี้อีกนาน

แล้วก็เลิกทั้งเหล้าทั้งบุรีเลิกหมด

พ่อเลยคิดว่าเราควรจะขายอย่างอื่นไหม?

พ่อจำได้หม้อแรกตอนนั้นพ่อทำอะไร

ลงทุนครั้งแรกลงทุนไปประมาณพันกว่าบาทอะ

ขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นพร้อมกับปริมาณคนกินไหมพ่อ?

แล้วจริงไหมที่บอกว่าน้องเจอะตอนเข้าอนุบาลหนึ่งอะ
พ่อจ่ายเงินค่าเทอมลูกไม่ได้

ยังเล็กอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีเงินแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียน

แต่ว่าพ่อก็ย้อนเวลาไม่ได้

อยากรู้เหตุผลว่าเราเรียนจบถึงปริญญาแล้วอะ

ก็คือเราเห็นว่าพื้นฐานทางบ้านเรา

กว่าจะทำถึงทุกวันนี้ได้ค่ะก็นานมาก

ขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเราก็อยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัว
เราเหมือนกัน ก็ต้องเป็นกำลังใจให้พ่ออะไรล่ะ อยากบอกอะไรพ่อหน่อยไหมฮะ

เส้นทางของร้านสมชายขนมจีน

จนต้องปิดร้านประกอบกับความที่มีอายุมากแล้ว
เลยนำพามาซึ่งความกังวลของคนในครอบครัว
พอทราบว่าพ่อติดโควิดคือแม่ก็นอนไม่ได้

เราเหมือนเป็นเราเป็นหัวหน้าแล้วเราเริ่มแบบแล้วถ้าพ่อเราเป็นอะไร
ไปเดี๋ยวจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่

ตอนพาพ่อไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่า
ถ้าพ่อเป็นโควิดอะคือจะแบบ

ไปรอที่บ้าน ใช่ใช่ค่ะ คือคุณพ่อป่วยหนักมากเลยเหรอ
คือตอนแรกคือทานอะไรไม่ได้
ใช่แล้วก็คือแบบพูดแล้วก็ไม่มีเสียง

เป็นอยู่คนเดียว ใช่แล้วก็คือตอนแรกก็ไม่คิดว่า
จะเป็นโควิดแล้วไปตรวจอะเจอ
เราก็มีสายมูอะเนาะสายมูคือแบบ

ที่ร้านเนี่ยก็แอบเห็นว่ามีสิ่งที่

ปากปุ๊บก็จะ มาลูกค้ามาเลย มาทันที
แม่ฝันว่าท่านล่วงลงมา
ใช่ค่ะ แล้วแม่ก็ถูกถูก ไม่ได้ ล้างอ๋อเหรอ

หลังขององค์ท่านจะมีเบอร์อยู่ ใช่ค่ะ

ก็จะมีสาขาแรกนะคะ ตลาดรังสิต
สาขาที่สองจะเป็นเซียรังสิต
ส่วนสาขาที่สามจะเป็นตรงตลาดสะพานแดงคลองหนึ่ง
สาขาที่สี่จะอยู่ตรงเส้นลำลูกกาหลังคอนโดลุมพินี
สุดยอดวันนี้ขอบคุณคุณพ่อสมชาย